ไม่แต่รู้ป่ะข่าวบางทีที่เขียนถึงดาราอย่างเงี้ย

เต็มไปหมดเลย พี่ต้องเข้าไปดู
เพราะว่าจะได้รู้จะได้ไม่ต้องที่หลังจะได้ออกมาพูดได้ว่าอย่าไปทำอย่างนี้